ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีบ้านหลังหนึ่งนะคะ
เขาก็มีผู้ชายอยู่ในบ้านสิบสามคนนะ
มีทั้งนักศึกษาฝึกงานมีทั้งพนักงานของบริษัท

คุณผู้ชมสิบสามคนนี้เนี่ยนะ หลับแบบ หลับไม่รู้เรื่อง ทำไมฮะ

มือถือหายไปสิบเครื่องเงินสดหายไปสองหมื่นกว่าบาท

เงินที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงยีนแค่ยี่สิบบาทมันยังเอาไปเลยอะ

คนร้ายย่องเข้าไปในบ้านหลังนี้ประมาณตีสาม
ทุกคนนอนกันนะคะทั้งด้านล่างทั้งด้านบน
แต่ทำไมถึงหลับสนิทแบบนี้
คนร้ายก็ไปรื้อของในบ้านนะคะ
มือถือที่ชาร์จแบตอยู่มันก็เอาไป
สายสมอร์ทอล์กมันยังเอาไปเลยเนี่ยค่ะ
เหลือมือถือแค่สามเครื่องที่ไม่ได้เอาไป
เพราะว่าเจ้าของมือถือนอนทับเอาไว้
คนร้ายมันเลยไม่เห็นก็เลยไม่เอาไป
คนร้ายขึ้นไปบนชั้นสอง
หยิบมือถือในเต็นต์ไปรื้อทรัพย์สินหาของมีค่า
กระเป๋าสตงสตังค์เอาไปหมดเลย
รองเท้ายี่ห้อดังก็เอาไปด้วย

รองเท้าแพงมันเอาไปรองเท้าแตะของมันทิ้งเอาไว้จ้า
อะไรจะหลับลึกขนาดนี้ นั่นน่ะสิคุณภาคภูมิ
ลกไหมสิบสามคนนะครับพอทุกคนตื่นมาตอนเช้าทุกคนบอกแบบนี้
มึนหัวมากรู้สึกอยากนอนต่ออยากนอนตลอดเวลาเหมือนโดนวางยา
นั่นไง นั่นไงเลยหลับสนิทไม่รู้ตัวกันเลยอะ
บางคนซ่อนไว้ซ่อนไว้ดีมันมันก็ค้นไม่เจอ
แต่บางคนที่เอาไว้แบบแบบมักง่ายเอาไว้แบบไว้แบบง่ายๆ
แบบเราคิดว่าเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบสบายเขาก็ทิ้งไว้
ทิ้งไว้แล้วก็หลับเพราะว่าติดหลับทุกวันทำแบบนี้ทุกวันมันก็ไม่ใช่หาย
อืมเพราะเราทำแบบนี้ทุกวันมันก็ไม่หาย
ตอนนั้นที่เกิดเหตุเรานอนหลับกันกี่คนได้ในบ้าน
มันเป็นห้องครับเป็นห้องห้าหกคนบ้างสามคนบ้างสองคนบ้าง
มันบางคนที่ที่มันหายไปมันก็ที่มันชาร์จแบตไว้บนหัวนอนแล้วก็เล่นโทรศัพท์บนหัวนอนแล้วพวกมันก็หลับไป
นั่นแหละคือหายแต่คนที่เอาไว้ปลายตีนอะไรไม่หาย

ของอะไรก็ถูกลื้อกางเกงยีนผมที่ผมใส่ทำงานก็ถูกลื้อ

เออยี่สิบบาทในกางเกงยีนยังเอาไปเลยอะแต่แปลกที่ว่าสิบสามคนในบ้านไม่รู้สึกตัวเลยนะ
คือถ้าไม่ได้ถูกโอ้โหลมยาหรือว่าอะไรจนสลบไปเนี่ยก็แสดงว่านี่มันย่องเบาเก่งมาก
คือมันเบามากมันคงตัวเบาจริงอะ อยากไปเรียนรู้

ทุกวันนี้เปิดประตูแกรกเดียวเนี่ยภรรยาตื่น
ภรรยาเก่งมากค่ะ คุณจะเบาขนาดไหนคุณสู้ภรรยาไม่ได้แน่นอน